ค่ะเออว่าแล้วนะคุณผู้ชมไปต่อเลยนะคะ
หลายครอบครัวเนี่ยกำลังเป็นแบบว่าลูกไม้ที่เติบโตขึ้นมา
สวยงามโอ้โหไม่แพ้พ่อแม่เลย

ไปดูเลยค่ะคู่แรกนะคะจัดไปเลยค่ะหลานดิฉันเองค่ะ

กับพ่อแจ๊ดแม่แจงนะคะเรียกได้ว่าโอ้โหคุณผู้ชม
เขามีนามนะคะว่าแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะคะ
ล่าสุดน้องแตงไทยขึ้นโชว์กับคุณพ่อแล้วนะคะ

ดิฉันนึกว่าแจ๊ดน้อย
คุณพ่อนี่ยืนยิ้มด้านหลังปลื้มเลยนะนี่เห็นไหม
ลูกมันได้เราเว้ยเออภูมิใจมากจริงเอาไปดูคลิปหน่อยค่ะ
โอ้ย แจ๊ดเอ ย พ่อ ดีใจอย่างกับเชียร์นัก้ มวย
อีกสักปีสองปีเปิดเวทีคอนเสิร์ตเองได้แล้วแตงไทยเอ้ยลูกเก่งมากนะคะ สุดยอด
จากน้องแตงไทยค่ะไปต่อกันที่น้องสโหน่คนสวยกันหน่อยค่ะ

ก่อนหน้านี้คุณพ่อเขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตพาสเสร็จสอง
เอาใจแฟนเพลงยุคเก้าศูนย์กันไปใช่ไหม
น้องสโหน่ขึ้นเวทีโชว์กับคุณพ่อคุณเห็นไหม

สร้างความประทับใจให้แฟนเพลงรุ่นคุณพ่อมาถึงรุ่นลูกกันเลยนะจ๊ะ
แล้วดูน้องสโหน่เขาตั้งอกตั้งใจทำโชว์ออกมาดีมาก
ท่าเต้นเป๊ะมากนะเพราะสมัยก่อนพี่มอสก็เซียนเต้นอยู่เหมือนกัน เมียวไม่เมียวเหงา
ไม้ตกใต้ต้นมาเลยนะคะสุดยอดค่ะ
ใช่แล้วจ้ะเอามาปิดท้ายกันที่สายแรปเปอร์กันบ้าง
น้องชูใจหรือว่าชูแจนะจ๊ะของพ่อ
เห็นลูกสาวเขาแต่งตัวสายหวานแบบนี้

ว่าน้องชูใจเนี่ยแรปเก่งไม่เบาเด้อ
คือเรียกได้ว่าได้เลือดคุณพ่อมาเต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเวลาขึ้นโชว์บนเวทีเนี่ยนะ

ทุกกระบวนท่าออกมาโชว์กับคุณพ่อแบบสุดมันแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวดูนะมีโยนทรงโยนเสื้อนะคุณผู้ชม
อีกหน่อยเนี่ยนะคะน่าจะเตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินในสังกัดของคุณพ่อได้ไม่ยากนะ
เพราะว่าลีลาน้องเนี่ยได้ตั้งแต่เด็กแล้ว

จำได้ไหมเพลงนี้ชูใจก็ร้องเอาไว้นะคะ

แต่ละคนเนี่ยโตทันขึ้นคอนเสิร์ตคุณพ่อได้หมดเลยนะคะ